คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องทุกข์ใจของผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
เขาไปคลินิกนะคะไปทำศัลยกรรมผ่าตัดแก้ปัญหาหนังตาตก
เวลาอายุมากขึ้นหนังตามจะตกใช่ไหมคะ
แต่สิ่งที่ทางคลินิกนี้ทำให้คุณผู้ชมลองดูนะคะ
คือทำให้เหมือนกับคิ้วเธอมันเสียทรงมันไม่เท่ากัน
เย็บอยู่ตรงไหนอะข้างบนคิ้วด้านบนเหรอคะ
นี่แล้วเหมือนกับว่าคลินิกปัดความรับผิดชอบ
ไล่เธอว่าไปฟ้องเอาเองก็แล้วกัน
เนี่ยค่ะเป็นรอยเย็บแบบเนี้ย
คุณวันเพ็ญอายุสี่สิบนะคะ
เป็นชาวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
มาร้องเรียนกับนักข่าวว่าช่วยหน่อยเถอะ
ใช้บริการคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ก่อนผ่าตัดเป็นแบบนี้หลังผ่าตัดมันมันแย่

หนังตาตกค่ะแล้วมันมองไม่เห็น
อันนี้เป็นปัญหาที่แบบคือไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวนะพี่อุ๋ย

หนังตามันมันลงมาปิดเยอะอะค่ะ

แต่พอหลังทำเขาดึงขึ้นไปแบบนี้
แล้วไปเย็บคิ้วอย่างเงี้หรอ ไปเย็บคิ้วด้านบนคิ้วแล้วมันไม่เท่ากัน อันนี้คือไม่ใช่สักคิ้วนะ
ด้วยการเลิกคิ้วขึ้นไปอย่างเงี้เหรอแล้วเย็บให้มันตึงขึ้นไปอย่างเงี้หรอ ใช่ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหจะมีรับประกันมีอะไรนะ
แต่สุดท้ายมันไม่เห็นมีอะไรเลยอะนะคะ
คือเขามีค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ก็เขารับการผ่าตัดไปอะไรไปช่วงเดือนมกราคม

กลายเป็นมันผิดรูปผิดทรงไปหมดเลย
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ก็มาลองสำรวจหน้าตาของตัวเองอย่างละเอียดว่าเอ๊ะ
หนังตามันดีขึ้นจริงไหมเนี่ย ทำไมหน้าฉันมันแปลกไป ครับ
คิ้วมันแปลกแบบนี้ สรุปคือคิ้วมันผิดรูปไปเลย
หัวคิ้วไม่เท่ากันด้วยมันเหมือนกับว่าแก้ปัญหาผิดจุดนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะคือจริงจริงแล้วถ้าเกิดจะเย็บหนังตามันมีหลายวิธีเนอะ อืม
เปลือกตาก็ได้ที่คิ้วก็ได้นะคะแต่เป็นใต้คิ้วค่ะพี่อุ๋ย
ไม่ใช่เหนือคิ้วแบบนั้น ด้านใต้คิ้วค่ะ แล้ว ถ้าอย่างเงี้ย
ถือว่าหนังตาเธอดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นั่นน่ะสิคะแต่เธอบอกว่า
มันไปเพิ่มปัญหาคิ้วเพิ่มอีก มันหนักกว่าเดิมมันแย่กว่าเดิม
ก็คุยกับทางคลินิกนะคะก็ไม่แน่ใจว่าคลินิกจะรับผิดชอบหรือไม่
เธอก็เลยอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์เอาเรื่องนี้มาแชร์ต่อ
แล้วก็ร้องเรียนไปที่ทางคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคร้องเรียนไปสาธารณสุขจังหวัดระยองด้วยนะคะ
ต้องการยกหนังตาจ้ะตั้งแต่ทักเข้าไปปรึกษาแล้วว่าต้องการยกหนังตา

แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ คิ้วเป็นงิ้วเลยจ้ะแต่หนังตาอยู่ที่เดิม
ในวันที่เข้าไปผ่าตัด หมอแทบจะไม่ให้คำแนะนำอะไรเลยจ้ะ
ในวันนั้นจะมีแค่ผู้ช่วยที่ช่วยลุมกันพูด
เพื่อให้คำแนะนำเหมือนเหมือนต้องการต้อนเราให้เราทำ

แต่พอในวันนี้ปัญหามันเกิดขึ้น

แนะนำปรึกษามากมายในวันที่ทุกอย่างมันมันสายไปแล้ว